ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่บริเวณบ่อดินจังหวัดปทุมธานี
ขณะที่รถแบ็คโฮก็กำลังตักดินเพื่อใส่รถบรรทุกที่อยู่ด้านล่าง ค่ะ
แต่จู่คือดินมันสไลด์ลงมาทับรถบรรทุก
แล้วหนึ่งในสามคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงด้วยหนีไม่ทัน
ก็เลยทำให้ถูกดินสไลด์เนี่ยทับจนเสียชีวิต
ส่วนอีกสองคนก็บาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและหน่วยกู้ชีพร่มไทรจุดลำลูกกา
ช่วยกันขุดดินออกเพื่อจะนำร่างของคนขับรถบรรทุกซึ่งเป็นผู้หญิงออกมา
หลังจากที่ถูกดินถล่มทับบริเวณบ่อดินคลอง สิบสอง หมู่ แปด
ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะก็เป็นบ่อดินพื้นที่ประมาณสี่ร้อยไร่
มีการขุดหน้าดินไปขายแล้วก็เลยทำให้เป็นบ่อลึกนะคะ
บริเวณทางขึ้นลงบ่อพบดินสไลด์ตัว
จนทำให้รถบรรทุกสามคันถูกดินทับจนได้รับความเสียหายพังยับเยิน
บางคันถูกดินกลบจนมิดคัน และก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนสองคนและเสียชีวิตอีกหนึ่งศพนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในคนขับรถบรรทุกหนึ่งในสามคันนั่นแหละค่ะ
นายสุชาติเสริมโสพลอายุห้าสิบสี่ปีผู้ดูแลบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเนี่ยรถแบ็คโฮกำลังตักดินใส่รถบรรทุกที่อยู่ด้านล่างค่ะ
รถที่ถูกดินสไลด์เป็นรถที่สามีและภรรยาขับรถคนละคัน
กำลังขับสวนทางกำลังวนขึ้นและลงจากบ่อ ก็เลยมีการจอดคุยกันชั่วครู่
ก่อนที่ดินมันสไลด์ตัวลงมาพอดีค่ะทำให้มีคนถูกดินทับสองคน
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยกระโดดออกมาจากรถไม่ทันก็เลยทำให้ถูกดินทับจนเสียชีวิตนะคะ
ฟังเสียงของผู้ดูแลบ่อนี้กันหน่อยค่ะ ตอนขณะเกิดเหตุมีเอ่อมีคนติดอยู่กี่คนครับ สองคนอีกคนไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อบาดเจ็บแล้วอีกคนนึง อ๋อโดนโดนอินดิน เนี่ยที่ที่ที่ที่ที่เนี่ยฮะที่ คือเขาออกมามันไม่ทันเขาเขาน่าจะ กระโดดออกมาหรือไงเนี่ยที่เนี่ยนะที่เห็นคนรถ ก็ออกมันก็เลยดันอยู่ช่วยเขาไม่ทันเราเต็มที่ให้เขาอะ ผู้หญิง ครับ ครับ ผู้เสียชีวิตเป็น ผู้หญิงนะครับ แล้วก็คนบาด
จ็บนั้นกันเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตครับอ๋อ เป็นสามีกัน อ๋อ ครับเป็นเป็นเป็นเป็นสามีครับ ครับครับคนละ คันคนละคันก็จอดคุยกันนะผมจอดคุยกันบ่อดินแห่งนี้เนี่ยนะคะ ก็ขุดตามแบบขั้นบันได ความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตร
ส่วนจุดที่ดินสไลด์ลงมาเนี่ยเป็นจุดจอดรถบรรทุกที่มารอใส่ดิน
สาเหตุคิดว่าน่าจะเกิดจากการขย่มของรถบรรทุกเลยทำให้ดินมันสไลด์ตัวนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็เชิญตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
เพื่อจะหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
พร้อมทั้งประสานส่วนที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ

เพราะว่าก็ไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก